เป็นปัญหาที่ดินในการที่จะก่อสร้างอนุสรสถานอนุสวรี

ซึ่งเป็นอดีตผู้นำทหารจีนคณะชาติกองทัพที่สามกกมินตังนะครับ
ปรากฏว่าทายาทของอดีตนายพลท่านนี้
ก็ออกมาร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เพราะบอกว่าตอนนี้สถานที่แห่งใหม่ในการก่อสร้างอนุสรสถาน
กำลังแย่งพื้นที่กับพระจีนที่จะมาตั้งสารเจ้าครับ
นี่แหละครับคือหนังสือที่ทางทายาท
กลุ่มนี้ได้เปิดเผยว่านำมายื่นให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็บอกว่าเดิมทีอนุสรสถานของนายพลลาวลี
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านถ้ำงอบอำเภอชัยปราการ

แต่ว่าทางกองทัพบกสมัยนั้นได้เช่าพื้นที่ไว้ให้ก่อตั้งอนุสร

และทุกปีทางทายาทก็จะใช้สถานที่ดังกล่าว
ในการประกอบพิธีเส้นไหว้เพื่อรำลึกถึงนายพลลาวลี
แต่เมื่อเวลาผ่านไปสารที่ดังกล่าวก็ซุดโทรมลง
ทายาทจึงอยากจะก่อสร้างอนุสรแห่งใหม่ขึ้น
ที่ใหม่ที่ไม่ไกลจากจุดเดิม
แต่ในช่วงที่กำลังจะดำเนินการก่อสร้างอนุสรแห่งใหม่ให้กับนายพลลาวลี
ก็ได้มีพระจีนกลุ่มหนึ่งจากไต้หวัน
ได้มาอ้างกับทางทายาททุกคนบอกว่า
เดี๋ยวจะนำเงินมาบริจาคเพื่อช่วยก่อสร้างอนุสรสถานแห่งนี้
แต่ต่อมาทางทายาทได้สืบทราบว่าพระจีนกลุ่มนี้
มาก่อสร้างสารเจ้าจีนในบริเวณเดียวกันแทน
ซึ่งถือว่ามีเจตนาอย่างอื่นแอบแฝงตั้งแต่แรก
ทางทายาทในพลลาวลีจึงไม่เห็นด้วย

ด้วยเช่นกันต่างฝ่ายต่างไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ทางทายาทในพลลาวลีน

เชิญกลุ่มพระจีนเข้ามาประชุมด้วย
และพระจีนกลุ่มนี้ก็ยังคงยืนยันว่า
ทางพระเองก็จะสร้างสารเจ้าจีนเหมือนกัน
พร้อมกับอนุสรสถานของนายพลเหล่าลีเช่นเดิมด้วย
การประชุมเลยไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ
ทางทายาทในพลเหลาลีเกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรม
ได้รวมตัวกันเพื่อมาร้องเรียนโดยตรง

เพื่อขอให้ส่งเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานราชการ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
แล้วก็ขอให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
โดยทางทายาทของนายพลเหลาลีไม่ขออะไรมากไปกว่า
การได้ก่อสร้างอนุสรแห่งใหม่ให้กับนายพลลาวลี
เพื่อเป็นการคงไว้ซึ่งเกียรติยศ
และศักดิ์ศรีของบรรพบรุษเท่านั้นครับ